วันนี้อังคารที่ ห้า เมษายน สองพัน
เรื่องราวในโลกโซเทียลที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุด
เมื่อวานนี้น้องเฟื่องจัดอันดับมาเลย ห้า อันดับมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะที่มาเช้าวันนี้เนี่ยเพราะรวบรวมมาเลยว่า
ประเด็นที่คนสนใจ ห้า คำค้นในโลกออนไลน์
สถิติล่าสุดคือเที่ยงคืนเมื่อวานนี้เลยนะคะ
นำเสนอเช้านี้ ห้า อันดับแรกคนสนใจเรื่องอะไรบ้าง

อันดับแรกอันดับที่ห้าก่อนนะคะ
เป็นเรื่องราวของแบตมินตันค่ะ

หลังจากที่น้องเมรัชนกอินทนนท์นะคะ
ก็ส่งให้คำว่าแบตมินตันเข้ามาติดอันดับคำค้นประจำวันนะคะ
แฟนเพจของน้องเมย์เองก็มีคนมาแสดงความยินดี
รูปที่น้องเมย์เนี่ยถือถ้วยรางวัลคนกดไลค์ไปแสนห้าหมื่นกว่าครั้งเลยนะคะ
อันดับที่ สี่ ยังอยู่ของเรื่องราวกีฬานะคะ
เลสเตอร์นั่นเองนาทีนี้เนี่ยคงไม่มีทีมฟุตบอลไหน
ฮอตได้เท่าเลสเตอร์ซิตี้อีกแล้วนะคะ
นอกจากนี้เมื่อวานจิ้งจอกสยามก็เปิดบ้าน
แล้วก็ยังเป็นวันเกิดของเจ้าของสโมสรชาวไทย
คุณวิชัยศรีวัฒนประภาอีกด้วยค่ะ
อันดับที่ สาม มาเวทีประกวดร้องเพลงกันบ้างแหม

หลังจากที่เอ่อเปิดตัวมาเป็น สิบสอง คนสุดท้ายของเวทีคว้าดาวนะคะ
แต่ว่าตรงกลับเป็นคนแรกที่ไม่ได้ไปต่อ
ทำเอาช็อกแฟนๆไปเป็นแถวเลยค่ะ
อันดับที่สองอยู่ในเฮดไลน์ของเราด้วยนะคะ
นักแสดงนักร้องหนุ่มชินชินวุฒิค่ะ
หลังจากถูกคณะกรรมการคัดเลือกทหารกองเกิน
ตัดสินให้เข้ารับราชการทหารทันที
ส่งผลให้นักร้องหนุ่มชินชินวุฒินะคะถึงกับปล่อยโฮ
เพราะว่าเป็นห่วงแม่กับน้องที่ไม่มีใครดูแล
เพราะต้องเข้ารับใช้ชาติ สอง ปีค่ะ
และอันดับที่หนึ่งนะคะค้นกันอย่างต่อเนื่อง
หลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยเริ่มมีเรื่องราวตั้งแต่ช่วงเที่ยงมา
ว่าเจอตัวแล้วสำหรับคนที่เป็นคนฆ่าน้อง
โดยหลังจากจับกลุ่มผู้ใหญ่บ้านได้สองชั่วโมงนะคะ
ก็ส่งผลให้คำค้นหานี้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งของประเทศ